เป็นรถใหญ่ชนกับรถใหญ่
เหตุการณ์นี้มีเด็กเสียชีวิตด้วยนะครับ
ตำรวจสพวังขอนแดงพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง
แล้วก็กู้ภัยรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณทางขึ้นเขาทางขึ้นแล้วก็ทางลงเขา
บนถนนสายสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวกบินบุรี
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พบรถพ่วงบรรทุกเหล็กมาเต็มคัน
สภาพหน้ารถพังยับเยินแบบนี้แหละครับ

เศษเหล็กจำนวนมากกระจายเกลื่อนถนน
กีดขวางการจราจรขาลงเขาหนึ่งช่องทาง
ตรวจสอบที่ถนนหน้ารถพ่วงบรรทุกเหล็กเนี่ยนะครับ
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่ราย
ทราบชื่อก็คือนายสิงหาศรีเหลี่ยมงามอายุห้าสิบห้าปี
เป็นคนขับรถบรรทุกเหล็ก
นางจีรวรรณสี่เหลี่ยมงามนะครับเป็นภรรยา
แล้วก็เด็กชายอนุรักษ์สี่เหลี่ยมงามอายุสิบปี

ส่วนผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็คือเด็กหญิงคิมชนกสุดทร
เป็นลูกสาวก็เสียชีวิตอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเอง
ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรครับพบรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ที่ถูกชนท้ายเสียหลักชนกับแท่งเบรีเออร์และแผงกั้น
มีนายสุรพลเลิศสุขอายุห้าสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บ
โดยทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนาดีนะครับ
จากการสอบถามนายสุรพลซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ที่ถูกชนเล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถไปส่งตู้เปล่า
แหลมชะบังจังหวัดชมบุรีเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็ถูกรถพ่วงบรรทุกเหล็กชนท้ายเข้าอย่างจัง
ทำให้รถของตัวเขาเองเสียหลักชนกับแท่งบารีเออร์
แล้วก็แผงกั้นจนเสียหายนะครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการที่รถพ่วงบรรทุกเหล็ก
ขับลงเขาด้วยความเร็วทำให้ลมเบรกหมด
บังคับรถไม่ได้ก็เลยชนท้ายรถของเขาอย่างจังนะครับ